ณขณะนี้เขาติดตามเขามีความเห็นต่อกรณี
ที่ดินบนเกาะนาคาน้อยนี้อย่างไรกันบ้างครับ
กลายเป็นกระแสที่ทุกคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
อย่างเช่นสมาชิกเฟซบุ๊คคนนี้ครับ

หากเอกชนที่อ้างสิทธิ์เข้าไปปรับพื้นที่แล้วศาลสามารถฟ้องทีหลังได้
ป่าคงหมดประเทศแน่นอน เจ้าหน้าที่ของรัฐควรจะตระหนักเรื่องการอนุรักษ์ป่าให้มากๆ
และบางส่วนครับคุณผู้ชมก็เริ่มตั้งข้อสงสัยถึงการครอบครองสิทธิ์ของครอบครัวหิรัญพฤกษ์
เช่นผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่ามงกุฎไพรโพสต์ข้อความว่า
การขอออกหนังสือสิทธิ์ต้องมีชาวบ้านหลายรายร่วมกันขอ
หรือรัฐมีนโยบายออกสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์เป็นกลุ่ม
ผมเกิดความสงสัยว่าตระกูลหิรัญพฤกษ์ทำวิธีไหนถึงได้เอกสารสิทธิ์
ก็เป็นการมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ขณะที่สมาชิกเว็บไซต์พันทิป
ก็โพสต์ข้อความอ้างข้อคิดเห็นของนาย กสินพแก้วคุ้มภัย
นักวิชาการที่ดินนะครับสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญ
กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ระบุแบบนี้นะครับว่า
การออกนสสามกของครอบครัวนายภูริออกโดยชอบด้วยกฎหมาย
ครอบครองโดยมีสคหนึ่งที่ดินร้อยละสี่สิบบนเกาะนาคาน้อย
มีเอกสารสิทธิ์นสสามกถูกต้องเพียง ห้าสิบสาม ไร่
ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของครอบครัวนี้ที่บุกเบิกมาโดยดรสุจิตหิรัญพฤกษ์
ปู่ของนายภูริ โดยที่ดินนอกเหนือจาก ห้าสิบสาม ไร่
ไม่เคยมีการทำรังวัดใดๆจากสำนักงานที่ดินภูเก็ต
และล่าสุดครับคุณผู้ชมนายพงศุกร์และนายภูริฮิรันพึกษ์
นั้นก็โพสต์ข้อความขอบคุณพลังโซเชียลนะครับ
รวมไปถึงน้ำจิตน้ำใจของทุกๆคนที่ช่วยกันส่งต่อเรื่องราวนี้
ได้รับการดูแลจากหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะประสานทางผู้อ้างสิทธิ์ที่ดิน
ให้เข้ามาเจรจาพูดคุยกันเร็วนี้

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ